ท่านครับทั้งเก้าคนนี้ที่เมื่อวานเนี้ย

ต้องนำเรียนว่าพอเหตุเกิดขึ้นเนี่ยตอนแรกเราจัดชุดในการตรวจสอบแล้วดูแล้วว่า
มันมีการแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือมากกว่าสิบคนขึ้นไป
ดูดูแล้วมันแยบยนต์มากจึงจำเป็นต้องระดมนักสืบ
ทั้งของบกนห้าและสืบนครบาลกว่าร้อยชีวิตเนี่ยถึงถึงจะมีประสิทธิภาพผลงานออกมาแบบนี้
ครับ คือสายสืบเป็นร้อยชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะเขามีการแบ่งขั้นตอนก่อนเกิดเหตุก็ชุดหนึ่ง
ขณะเกิดเหตุก็ทีมหนึ่งแล้วก็หลังเกิดเหตุก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
หมายถึงวันวันที่ไปก่อเหตุตอนที่ยิงแล้วครูเจี๊ยบท่านถูกลุกหลงกับหยอดถูกยิงสาหัสเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งเพราะการทำงานเป็นหลายหลายทีมแบบเนี้ย
มันไม่ใช่ในเรื่องของนักศึกษานะมันเป็น อาชญากรแล้วก็เป็นแบบองค์กรเลย
คือมันไม่ใช่แบบเจอวัยรุ่นต่างสถาบันก็ไปยิงเขาหรือว่าแค้นเขาก็ไปดักรอเขาทำร้ายเขาอันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ววิธีคิดเขาเนี่ยเป็นวิธีคิดแบบโจรเลย โอ้มันมันวิธีคิดแบบโจรเลย

มันเป็นลักษณะแบบไหนยังไงครับท่าน ก็อย่างเช่นเมื่อวานเราไปตรวจสอบยึดรถกระบะคันหนึ่งที่ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี รถคันนี้มีหน้าที่ในการ ซุกซ่อนคนเคสซิ่งไม่ใช่คนยิงนะครับคน ไปดูเส้นทางก่อน ครับ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ในการเทสซิ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่มอเตอร์ไซคันก่อเหตุแล้วก็คันหลบหนี
เป็นต้นอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขาแบ่งหน้าที่แบ่งขั้นตอนเพื่อ ต่อต้านการสืบสวนของตำรวจ
นี่ไอ้รถไอ้รถสีเขียวที่ว่าชาวบ้านเขาแจ้งใช่ไหมฮะเป็นรถแวนซุกป่าอยู่
เป็นรถที่จะคอยอ่าพาคนในกลุ่มพารถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุหรือเตรียมก่อเหตุก็แล้วแต่เนี่ยไปไปอะไรนะฮะท่านไปเคสซิ่งเหรอฮะ มันมันเป็น ลักษณะ ใช่ครับเขา ดูเขาเรียกว่าลาดตระเวน ต้นทาง ดูลาดลาว ตะเวน อ๋อ เอา
คือวิธีการก่อเหตุเนี่ยมีรถเอาไว้ใช้ลาดตระเวนเพื่อดูต้นทางก่อนไปก่อเหตุ
ใช่ครับถูกครับ
โอ้โห แล้วทีนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวองค์กรอาชญากรรมเนี่ยท่านมันท่านช่วยขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันเป็นรูปแบบแบบไหนฮะเขา เขามีคนแบบไหนอะไรยังไงถึงเป็นองค์กรอาชญากรรมได้
แต่มันเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เข้าครบทุกองค์ประกอบ
มีหัวหน้าแก๊ง มีเงินทุน ใช่มีการสนับสนุน

ขึ้นมาเพื่อไปดักยิงคู่อลิเนี่ยมันมัน มันผิดกฎหมายชัดเจน
คนหนึ่งที่ไปจับได้ที่หน้าตึกแล้วที่ตำรวจเข้าไปตรงนั้นอันนั้น
เห็นบอกเป็นเหรันยิกเลยเหรอฮะ ใช่ครับเป็นผู้รวบรวมเงิน
มีทั้งหมดแปดสิบสี่คนเหรอครับท่าน เราเพิ่งทราบ
เรารู้ว่ามีสิบกว่าคนมีจำนวนหลายคนแต่เราเพิ่งทราบในวันทลาย
คือเขาตั้งกลุ่มอยู่ในแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งยังออกไม่ทัน
ครับ แล้วเราเห็นวิธีการสื่อสารของเขาแล้วนี่มัน มัน เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งสิ้น อ่ามัน
มันออกจากแอปนี้ไม่ทันมันยังออกจากกลุ่มกันไม่ทัน
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องไล่มาทุกคนไหมฮะเอา จะไปเอาไปไล่ตัวมาทุก
เพราะว่าท่านพบตรท่านสั่งการแล้วว่าให้มีมาตรการทลาย
ก็จะจับเฉพาะคนขี่คนยิง ครับ แล้วก็มองว่าเป็นเรื่อง นักศึกษา
แต่วันนี้พอเป็นองค์กรอาชญากรรมแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่สองคนแล้ว
มันต้องจับทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ หัวหน้าแก๊งรู้ตัวหรือยังครับว่าว่าเป็นใคร
คือองค์กรนี้เขามีกฎเลย

ไม่ให้ใครรู้ว่าหัวหน้าเป็นใครนี่เขา
ผมเจอสิ่งที่เขาเขียนในห้องตรวจค้น
แต่คงต้องสืบใช้เวลาสักระยะว่าใครคือหัวหน้าที่แท้จริง

ใช่ไหมครับท่าน ใช่ครับมันไม่สมควรที่
มีผู้เสียชีวิตแล้วมาแสดงความยินดีกันอย่างเงี้ย อืม นี่นี่นี่อันนี้
ที่ที่เห็นด้วยที่ว่าเอาไปแบบเหมือนกับเพื่อนแจ้งเกิดที่ไปก่อเหตุในวันนั้น

ท่านครับอย่าง อย่างไอตัวของพวก หัวหน้าแก๊งที่ว่าโอ้โหเป็น คนจัดหาทุนหาซื้ออุปกรณ์แล้วมีเหรัญยิกคอยดูแลเงิน
มีการจ้างทนายไปช่วยเวลาถูกจับกลุ่มดำเนินคดีวางแผนอะไรต่างทั้งหมดเนี่ย
เมื่อวานนี้อย่างเก้าคนที่จับได้อายุยี่สิบกว่าทั้งนั้น
พวกนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับทางเด็กสถาบันอาชีวะหรือว่าช่างกลอะไรยังไงไหมฮะ
จริงผมอยากจะ บอกว่าสถาบันการศึกษาไม่เกี่ยวข้องเลยครับ
แต่พวกนี้ที่มาทำรวมกลุ่มกันมันเกิดจากรุ่นพี่ที่เป็นผี

กลางคืนพวกนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายทำให้ ถูกปลูกฝังน้องๆผิดผิด
ตอนนี้แนวทางมันเป็นแบบ ทำให้เกิดโลกเสมือนจริงอย่าง
ได้พูดไปก่อนหน้านี้ อ่า
โมเดลก็คือพวกรุ่นพี่ที่เคยเรียนสถาบันอาชีวะ

แต่ไม่ไปไหนวนเวียนอยู่กับรุ่นน้องที่กำลังเรียนอยู่
หรือว่าจะพักพวกที่จบไปแล้วก็ตาม
พวกที่จบไปแล้วส่วนมากเป็นส่วนน้อยครับปกติ
พวกนั้นก็เขาไม่มายุ่งกับเรื่องสิ่งที่มันมันผิดกฎหมายแบบนี้ไม่มีเวลา
แต่ไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มพวกนี้ที่ว่าไอ้รุ่นพี่ผีที่ว่าจบแล้วไม่จบ
แล้วยังวนเวียนอยู่กับลูกน้องตั้งตั้งองค์กรอาชญากรรมตรงเนี้ย
น่าจะมีสักกี่คนนะท่านถ้าจาก ในจำนวนแปดสิบกว่าคนเกือบ
คนเนี่ย อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับแต่วันที่เข้าเซฟเฮาส์อะหกคนเนี่ย
คนเนี่ยเป็นผีหมดเลย อ่า

เรียนอยู่ สองคนเนี่ยใช่ มากกว่าครึ่งอีกผีเนี่ย
ทำไมเขาถึงเด็กเขาถึงยอมไปเชื่อไปร่วมกลุ่มกับพวกนี้ฮะ
มันเป็นรุ่นสู่รุ่นนะครับผมผมถึงบอกไงว่าอ่า
วันนี้ถ้าให้ตำรวจแก้ไขฝ่ายเดียวเนี่ย
ไม่มีประสิทธิภาพมันต้องจับมือร่วมกันหลายฝ่ายโดยเฉพาะในสถาบันเอง
ท่านผมเห็นตอนที่ท่านไปลุยตรวจที่เซฟเฮาส์กันแล้ว
มันมีห้องห้องหนึ่งมีแขวนรูปของนักศึกษาคนหนึ่งเอาไว้ครับ
ว่าเสียชีวิตไปแล้วมันมันคือยังไงฮะมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงฮะท่าน
มันเป็นการปลุกใจ มันเป็นการปลูกฝังว่า
การที่เราจะให้ใครสักคนไปทำร้ายใครเนี่ย
จะต้องมีเป้าหมายและนี่ก็คือสิ่งที่เขาไว้ผูกใจ
อันนี้คือนักศึกษาที่เคยถูกทำร้ายเสียชีวิต

รุ่นน้องที่ถูกยิงที่บางกอกน้อย

เพื่อเหมือนกับ เป็นการแบบปลูกฝังว่า
เราต้องไปแก้แค้นไปก่อเหตุอย่างนี้หรอ?
แนวทางเป็นแบบนั้นใช่ครับ โอ้โห

พวกหัวหน้าแก๊งอะไรต่างที่หาทุนมาสนับสนุนให้เด็กก่อเหตุเรื่องพวกนี้

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ